และใช้จอบจามหัวเลย

หนุ่มป่วยจิตโกรธแค้นญาติจนเกิดอาการคลั่งนะฮะ

แล้วก็ทีนี้มีผู้ชายคนหนึ่งขับรถผ่านมาพอดี
โดนทำร้ายร่างกายด้วยจอบไปด้วยนะฮะ
ไปดูคลิปเหตุการณ์กันนะครับ
ยังตำรวจเลยจัดทำเวลามันยกคนเดียวเลย

โอ้โหคุณผู้ชมเห็นคนก่อเหตุไหมฮะ

คนก่อเหตุก็คือนายนัทพลอายุสามสิบสามปีนะครับ

จะพยายามห้ามแต่ไม่เป็นผล
เพราะว่าญาติผู้ตายเขาโกรธแค้นนะฮะ
หลายคนแทรกตัวเข้าจะทำร้ายอีก
จนเจ้าหน้าที่ต้องรีบนำตัวออกจากจุดเกิดเหตุตรงนี้นะครับ

ก็คือนายนัทพลซึ่งเป็นคนที่สติไม่ค่อยจะดีนะฮะ
ได้เดินทางไปหาญาติที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง
จากนั้นมีปากเสียงกับญาติครับ

ทำให้นายนัทพลเกิดอาการโมโหและก็คลั่ง

ดักรอทำร้ายคนที่สัญจร

ตำบลแหลมสนอำเภอละงูครับ

เขาก็ระบายแค้นเพราะว่าเพิ่งโกรธแค้นกับญาติมาใช่ไหม
แต่ทำคนที่ไม่รู้อีโน่อีเหน่นะคุณนะ
ตอนนั้นมีรถจักรยานยนต์ของนายปิติติ่งหะอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
นายนัทพลเห็นคนเอาจอบเข้าไปจามที่หัวเลย
รถของนายปิติล้ม
และนายปิติเสียชีวิตคาที่คุณ
เพราะถูกจอบทั้งจามทั้งทุบเข้าไปอย่างแรงนะครับ
เสียชีวิตเลือดไหลนองเต็มพื้นถนนนะฮะ
แล้วก็มีจอบปักอยู่ที่ศีรษะด้านซ้ายเลยคุณ
นางสาวพิตะวันคงแก้วนะฮะเล่าให้ฟัง

ได้ยินเสียงคนร้องตะโกนห้ามอย่าทำอย่าทำ
และหลังจากนั้นได้ยินเสียงรถล้มนะฮะ

แล้วก็เห็นผู้ก่อเหตุวิ่งหนีเข้าป่า
ก็เลยต้องรีบแจ้งตำรวจสพละงู
แล้วก็ชาวบ้านเองนะฮะก็ออกไล่ตามผู้ก่อเหตุแล้วครับ
พบว่าเดินป้วนเปี้ยนห่างจากจุดเกิดเหตุไม่ไกลนัก
ก็เลยเข้าจับกลุ่มเองเลยนะคุณนะ
คือทั้งชาวบ้านเข้าจับกลุ่มตำรวจเข้าจับกลุ่ม
และชาวบ้านก็รุมประชาธรรมผู้ก่อเหตุนะครับ
ส่วนศพของนายปิติที่ยังมีจอบติดอยู่ที่หัว
เจ้าหน้าที่ได้ให้กู้ภัยนำส่งโรงพยาบาล
เพื่อนำไปชนะสูตรหาสาเหตุการตายที่แท้จริงครับ
ทีนี้นายคมสรรหวันเกอดีตผู้ใหญ่บ้านให้ข้อมูลนะครับ
ว่านายนัทพลผู้ก่อเหตุมักจะมีอาการหลอน
ทะเลาะกับพี่กับน้องเป็นประจำทะเลาะกับแม่ก็บ่อยครั้ง
คิดว่าน้องจะเอามีดมาฟันเขามาฆ่าเขา
วันเกิดเหตุคลุ้มคลั่งมาก่อน
และทีนี้ก็เห็นคนขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาพอดี

คิดว่าเป็นน้องของเขาที่จะเอามีดมาฟันมาทำร้าย
ก็เลยเอาจอบฟันคนขี่รถจักรยานยนต์
ตัวเองหลอนคิดว่าเป็นน้องจนตายนะครับ
ก็มันก็ ออกจากบ้านออกจากบ้านก็ ไอ้ ไอ้ผู้ที่ตายนี่กลับ
รถมอเตอร์ไซค์มาแล้วมันก็โบกมือคิดว่ามัน
วันเข้าหัว เออเนี่ยฮะ

เป็นเพื่อนบ้านใกล้เคียงกับบ้านของนายนัทพล

นายนัทพลผู้ก่อเหตุเป็นคนนิสัยดีนะ
แต่หลังจากกลับจากเกณฑ์ทหารเนี่ยนะครับ

บางครั้งเนี่ยโอ้โหนุ่งกางเกงในตัวเดียวเดินไปมาครับ

เคยรักษาตัวแล้วก็รับประทานยาอยู่นะ
แต่คาดว่าเหตุที่คลุ้มคลั่งน่าจะขาดยา
แล้วก็ตัวของคุณป้าเกี๊ยะที่อยู่บ้านใกล้เคียง
บอกว่าโอ้โหรู้สึกกลัวมากเลย
ก็ตอนนี้ถูกจับไปแล้วก็รู้สึกว่ามันก็อุ่นใจขึ้นนะครับ

ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ฆ่ากันรุนแรงขนาดนี้เลยนะฮะ
คุณป้าเกี๊ยบอกดีนะที่ไม่เป็นชั้น
เพื่อนบ้านอยู่ใกล้กันก็กลัวโดนฆ่าเหมือนกัน

เอาจอบมาแบบมาฟาดแบบนี้ค่ะ